หนึ่งครอบครัวครอบครัวนี้เขาแฮปปี้แล้วค่ะคุณค่ะ
เป็นครอบครัวหันศาเป็นแบบว่าดูเหมือนว่าจากเรื่องที่ผ่านมรสุมหลายอย่างมาตอนนี้มีความสุขมากเลย
ก็คือครอบครัวของพี่เท่งเถิดเทิงนั่นเอง หวานแล้วนะคุณนะคือเนี่ย ค่ะต้องบอกว่าล่าสุดเนี้ยวันหยุด long weekend เนี่ยวันหยุดยาวเนี้ยค่ะ พี่มาลาภรรยาสุดที่รักเนี่ยนะเขาก็ชวนพี่เท่งนะคะพร้อมกับลูกสาวแล้วก็อีกคนนึงก็คือพี่มดพี่มดเนี่ยเป็นภรรยาของพี่หม่ำนะไปพักผ่อนกัจ้าหวานเวอร์เออ ค่ะ นถึง
หัวหินเลยไปกินไปเที่ยวกันสนุก
สนานมากดูจากภาพได้นะคะโดยพี่มาลา
เขาเปลี่ยนชื่อไอจีส่วนตัวคุณเห็นไหมนี่เป็นไอจีของพี่มาลา
นะเขาเปลี่ยนชื่อแบบบ่งบอกให้รู้เลยว่าสามีฉันจ้าเท่ง underscore มาลานี่นะคะแล้วก็ยังเนี่ย
แต่ละภาพที่อัพลงในไอจีนี่คือหวานมาก

โดยเฉพาะคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปที่ลูกสาวคนเล็ก

ลงพ่อขุนของเดชอิสระอาสยาม

ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักมาก
โดยเฉพาะช็อตที่พ่อเท่งเนี่ย

โอ้โหเป็นภาพแบบน่ารักมากเลยอะ

เห็นแบบนี้แล้วต้องบอกว่าชื่นใจ
ส่วนพี่มดภรรยาสุดที่รักของพี่หม่ำ

กับบ้านนี้มาตลอดเลยนะคะ

ไม่ได้ไปเชียงลงเชียงรายอะไร
แซวกันนะเพราะว่าพี่หม่ำเนี่ย

จ้า จ้า นึกไม่ถึงให้คนอย่างเธอได้ฉันไป นึกไม่ถึงว่าเธอจะ
จะพูดแค่เพียงอย่างเงี้ย
ใช่เลยต้องสวยขนาดนั้น

ทุกอย่างกำลังดีคนนี้ใช่เลย คือตอนนี้ไอจีพี่มาลาเนี่ยไม่มีใครไม่รู้เลย มาลาเท่านั้น

ตามภาษาแบบว่าสามีภรรยากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ความเป็นครอบครัวค่ะมันก็ยังคงอยู่ไม่ได้หายไปไหน
แล้วก็ยินดีด้วยที่เราได้เห็นภาพน่ารักของครอบครัวพี่เท้งนะคะ